ส่วนคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ก็อนุมัติให้ปรับสูตรการฉีดวัคซีนแล้วนะ
คือให้ฉีดสลับชนิดกันได้นะครับ
เข็มแรกกับเข็มที่สองเพื่อรับมือสายพันธุ์เดลต้าฮะ
นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เปิดเผยมติจากที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ว่าที่ประชุมเห็นชอบการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

โดยมีระยะห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์เดลต้า
ซึ่งโรงพยาบาลต่างสามารถดำเนินการได้ทันที
เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ที่เสียสละดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นั้น
ห่างจากเข็มสองในระยะ สามถึงสี่ สัปดาห์ขึ้นไป
เพื่อกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันสูงและเร็วที่สุด
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ที่มีความเสี่ยงสัมผัสเชื้อโควิด๑๙
จากการปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังยืนยันนะครับว่า
วัคซีนที่ทุกท่านได้รับไป
ยังมี คุณสมบัติในการป้องกัน

ไม่ให้เกิดอาการหนักและไม่ให้เสียชีวิต
ยังอยู่ในระดับที่สูง
ไม่ได้ ลดเหมือนตามที่เป็นข่าว
หรือว่าเป็นการคาดการณ์ของคนบางกลุ่มนะครับ
ทันทีที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ

เรื่องเล่าจากห้องผ่าตัดนะครับ
ก็โพสต์รูปพร้อมข้อความระบุว่า
ดาน่าแอสต้าเข็มสาม

ณดินแดนระบาดอันดับสองของประเทศ
วงเล็บสมุทรปราการงดดราม่า

แต่สถานการณ์รอบตัวมันรอไม่ได้
ซึ่งมีคนมาให้กำลังใจคุณหมอเจ้าของเพจกันเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันก็มีความคืบหน้านะครับ
โดยนายแพทย์อำนาจกุศลานันต์

แล้วก็อดีตนายกแพทยศภาโพสต์เฟซบุ๊คว่า

เครือโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งร่วมกับองค์กรใหญ่ของรัฐ
เข้ามาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้แล้ว

ว่าข่าวดีนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง